ช่วงนี้คือเรื่องเกี่ยวกับเด็กก็มีเยอะเหลือเกิน
อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเด็กแล้วก็สะเทือนใจผู้ปกครอง

คือน้องอนุบาลสี่ขวบถูกรุ่นพี่มสอง สาม คน
เข้ามาในห้องน้ำแล้วก็จับน้องขึงพืช

สภาพจิตใจของน้องนะตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ดีเลยนะคะ
ยังกลัวตอนนี้น้องกลายเป็นเด็กที่กลัวผู้ชายเลย
ขนาดพ่อของน้องเองน้องยังกลัวเลย
ปกตินอนกับคุณพ่อเป็นประจำตอนนี้ไม่กล้าแล้ว
นี่คือบรรยากาศที่โรงเรียนค่ะ
ที่โรงเรียนยังมีการเรียนการสอนตามปกติ
แล้วก็บริเวณห้องน้ำจุดที่เกิดเหตุ
ตอนนี้เขาก็ลื้อห้องเก็บของที่มันกั้นอยู่ออกแล้ว
จะได้ทำให้เดินไปห้องน้ำจากบนอาคารเรียนได้เลย
ไม่ต้องเดินอ้อมไปด้านข้างเหมือนเมื่อก่อน
คือจุดตรงนี้เขาก็พยายามทำไม่ให้มันเป็นมุมอับอะค่ะ ครับ

จะมีเจ้าหน้าที่มาติดกล้องวงจรปิดอีกสิบหกตัวทั่วโรงเรียน

อยู่มาสิบปีที่โรงเรียนนี้ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมจะให้ความร่วมมือกับตำรวจด้วย
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ก็เลยยังไม่อยากเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากนัก

จากการสอบถามผู้ปกครองของเด็กเนี่ยบอกว่าตอนนี้ น้องหวาดกลัวเหลือเกิน
ย้ายโรงเรียนไปแล้วก็จริงแต่น้องก็ยังไม่กล้าไปโรงเรียนนะคะ

มีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยเด็กดีตลอด
อย่างห้องน้ำเด็กเล็กเด็กโตเขาแยกกันเลยนะคะ
ห้องน้ำเด็กอนุบาลถึงปสองอยู่จุดหนึ่ง
ห้องน้ำเด็กป๓ถึงม๓อยู่จุดหนึ่ง
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันเป็นเหตุสุดวิสัย
แล้วก็คุณผู้ชมเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
จริงตำรวจก็มีผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์น้ำหนักเพียงพอแล้ว
ก็ส่งตัวรุ่นพี่นักเรียนชายสองคนนะคะ
อยู่ในความดูแลของสถานพินิษฐคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชนบุรี
ฐานร่วมกันกระทำอนาจารย์เด็กหญิง
แม้ว่าสอบสวนไปเบื้องต้นรุ่นพี่สองคนยังให้การภาคเศษ
ส่วนรุ่นพี่อีกคนนึงที่บอกว่าอายุ สิบแปด เรียนอยู่ชั้นม สอง
และข่าวตอนแรกออกมาว่าน้องคนนี้มาจากสถานพินิษฐ์
เรื่องนี้ผอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
เพราะว่าน้องมาจากสถานสงเคราะห์
โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขยายโอกาส

จะมีเด็กจากสถานสงเคราะห์มาเรียนหลายคนนะคะ
อีกข่าวหนึ่งเมื่อวานก็เห็นผ่านตาอยู่
บอกว่าไล่ออกครูประจำชั้นอนุบาล
ฐานที่ปล่อยประละเลยให้เด็กไปเข้าห้องน้ำคนเดียว

เพราะว่าตัวผอเองก็ไม่ได้มีอำนาจ
แต่ครูคนนี้เขาเป็นพนักงานราชการ
ทำสัญญาแบบปีต่อปี
สิ้นสุดสัญญาเดือนนี้คุณผู้ชมกันยายน
สิ่งที่จะทำได้คือการประเมินต่อสัญญาค่ะ
ก็อาจจะมีการโยกย้ายไปโรงเรียนอื่นที่ขาดแคลนครู
หรือว่าอาจจะให้อยู่ที่เดิมอยู่ที่ต้นสังกัดได้หมดนะคะ
ตอนนี้มันยังวันที่ ยี่สิบ กันยายนอยู่

รวมถึงเพิ่มมาตรการให้คุณครูทุกคนเข้มงวด
ไม่ให้เด็กเล็กไปห้องน้ำตามลำพัง
ต้องไปเป็นคู่หรือว่าจะต้องมีครูไปด้วย

เพราะว่าพ่อแม่น้องเองเขาก็เครียดกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนด้วยบอกว่า
อยากให้ติดตามข่าวความคืบหน้าทางคดี
ไปสอบถามจากตำรวจไม่อยากมาให้สัมภาษณ์แล้ว
เพราะว่าตอนนี้แม่เองก็อยากทำทุกอย่างให้ปกติ
กลัวจะกระทบกับสภาพจิตใจของลูกสาววัยสี่ขวบด้วยค่ะ